ตลอดทั้งสัปดาห์นี้อากาศแปรปรวนนะครับ อุณหภูมิจะลดต่ำลง
รวมทั้งฝนนั้นก็จะมาในรอบใหม่นี้ด้วยที่นครศรีธรรมราชครับ
คุณผู้ชมเน้นหนักเป็นพิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่อ่วมพอสมควรทีเดียว
จากปัญหาน้ำท่วมนะครับสิชนเนี่ยเดือดร้อนไม่แพ้กับพื้นที่อื่นๆ
ในพื้นที่ภาคใต้โดยรวมดังนั้นณขณะนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นขออนุญาตกรมชลประทานจะระบายน้ำออกจากฝายทดน้ำ
เพื่อจะรองรับน้ำก้อนใหม่ที่กำลังจะมา พร้อมๆกับฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัก สี่ห้า วันจากนี้ไป
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เชิญครับ ชาวบ้านในพื้นที่พร้อมส่วนราชการในอำเภอศรีชนครับ
เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะเกิดขึ้นรอบใหม่ในช่วงสัปดาห์นี้ครับ
โดยพวกเขาก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้รวดเร็วกว่าสองครั้งที่ผ่านมา
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับที่อำเภอศรีชนเริ่มมีฝนตกลงมาบ้างแล้วครับ
เบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เชิงเขา
รับมือกับสถานการณ์น้ำเพื่อป้องกันดินโคนถล่มที่อาจเกิดขึ้นตามมาในภายหลังครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำนั้น
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวได้ขึ้นไปสำรวจพื้นที่บริเวณฝ่ายครองท่าทนนะครับ
ในตำบลเทพราชซึ่งถือว่าเป็นป้อมประการด่านแรก
ในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่นี่สามารถรองรับน้ำได้สูงสุดที่ เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับ
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดประตูระบายน้ำสูง ยี่สิบ เซนติเมตร
เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
โดยเมื่อทำการประบายน้ำในหนึ่งคืนนี้แล้วนะครับ
จะสามารถรองรับน้ำได้ถึง สามแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตรครับ
ในส่วนการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำของอำเภอศรีชนนะครับ
นอกจากการประสานงานกับกรมชนรับประทานแล้ว
ล่าสุดหน่วยงานราชการยังมั่นใจว่าพร้อมจะรับมือกับสถานการณ์ครั้งนี้ได้อย่างทันท่วงที
เนื่องจากว่าตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาได้เผชิญกับน้ำท่วมแล้วถึงสองครั้งติดต่อกัน ผมว่ารอบนี้รอบนี้จะ
ส่วนสภาพความเสียหายจากการเผชิญน้ำท่วมสองครั้งก่อนหน้านี้นะครับ นายอำเภอก็ยืนยันว่า
สามารถแก้ปัญหาให้ประชาชนกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว
โดยเฉพาะเส้นทางที่ถูกตัดขาดได้มีการก่อสร้างสะพานชั่วคราว
เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ไปพรางก่อน
ขณะเดียวกันก็ได้ทำเรื่องของงบประมาณจากผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อเตรียมก่อสร้างสะพานให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
ในช่วงที่อำเภอผ่านพ้นวิกฤตน้ำไปแล้วครับ
โดยการเตือนภัยถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เชิงเขาล่าสุดนะครับ
ก็ได้บอกกับประชาชนว่าให้เตรียมความพร้อมที่จะสามารถอพยพออกจากพื้นที่ได้ทันที
หากในค่ำคืนนี้มีปริมาณฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องนะครับ
แต่ทั้งหมดนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ